เป็นเหตุการณ์สองสามีพันรยาค่ะเข้าไปทำงานในป่านะคะ
หลังจากนั้นขี่รถจักรยานยนต์ออกมา
ระหว่างทางกลับบ้านเจอเสือ

เดี๋ยวนี้เจอเสือนอนขวางทางแบบนี้ทำยังไงล่ะคะ
จอดรถจักรยานยนต์ต้นไม้ข้างเป็นต้นไผ่ซะอีก
ก็เลยจำใจต้องปีนขึ้นไปอยู่บนต้นไผ่เพื่อที่จะหลบเสือแบบนี้
อยู่บนนั้นครึ่งชั่วโมงคนที่ถ่ายเอาไว้เป็นฝ่ายของพันรยานะ
ในช่วงเวลาที่เขารออยู่บนต้นไผ่เขาก็มีการคุยกันด้วย
ถ่ายไปด้วยคุยกันไปด้วยระหว่างสองสามีภรรยาเนี่ยนะคะ
หลายคนอยากทราบว่าเขาคุยอะไรกัน
เพราะว่าเป็นภาษาชาวเผ่าปากากยอ
ทีมข่าวของเราไปหาคนแปลให้ด้วยนะ
แต่ก่อนที่จะไปฟังว่าเขาคุยอะไรกันเนี่ยเดี๋ยวมาดูเหตุการณ์นี้กันก่อนนะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่เขาเผยแพร่คลิปในโลกโซเชียลมีเดีย
ชาวไทยเชื้อสายปากากยออาศัยอยู่ที่บ้านจะแก่หมู่ที่หกตำบลไล่โว่
อำเภอสังขลาบุรีจังหวัดกาญจนบุรีสองคนเขาเป็นสามีภรรยากัน
ขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านบนเส้นทางลำลองกลางป่าทุ่งใหญ่
เส้นทางเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรสำนักงานใหญ่นะคะใช่
แต่แล้วระหว่างทางกลับไปเจอเสือโครงและไม่ใช่ตัวเล็กด้วยนะคุณ
ตามภาพนอนเต็มถนนไปหมดเลยเพราะว่าเขาเป็นตัวเต็มวัยแล้วนะคะ
เขาสองสามีภรรยาทำยังไงปีนต้นไผ่หนีความตายค่ะ
อยู่บนต้นไผ่กว่าครึ่งชั่วโมงนะคะก่อนที่เจ้าเสือจะเดินกลับเข้าป่าไป
หลังมีการเผยแพร่คลิปนี้ออกมาชาวเน็ตชื่นชม
เพราะว่าสองสามีพันรยานี้สามารถคุม สติได้เฮ้ย
แม้ว่าเสือเขาจะตัวใหญ่น่ากลัวก็ตาม
ก็บอกว่าเป็นภูมิปัญญาของคนพื้นถิ่น

ต้องปีนต้นไม้ถือว่าเป็นการป้องกันตัวนะคะ

เขามีการคุยกันด้วยนะแต่เราก็ฟังไม่ออกนะ

ทีมข่าวของเราให้ผู้เชี่ยวชาญเรื่องภาษา
ทำการแปลภาษาปากากยอให้ฟังนะคะว่าเขาพูดอะไร
ขณะที่สองคนนี้อยู่บนต้นไผ่
ซึ่งปรากฏในคลิปคลิปเสียงนะคะ

ผู้เป็นภรรยานี่อยู่บนอยู่บนด้านบนนะอยู่บนต้นไผ่นะคะ
ผู้เป็นสามีอยู่ด้านล่างลงมาค่ะ

เธอก็ยังทำหน้าที่คอยบอกพฤติกรรมของเสือนะคะ

บอกสามีว่าเสือมานั่งหรือเสือมานอนในตอนนั้น
เพราะว่าเธอเป็นคนเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนะ
ออกเดินเสือกำลังจ้องมอง
มาที่บนกอไผ่ที่ตนเองและสามีอยู่
ระหว่างที่เสืออยู่โดยบางครั้ง
แสดงที่พูดแสดงออกถึงความกลัว
โดยมีบางช่วงบางตอนที่เธอเอ่ยรำพึงรำพันกับเสือนะคะ

เป็นภาษา ปากา กยอ แปล ได้ว่า แบบนี้นะคะเออ แกก็ได้ยีรู้หนึ่งที่ท้องแล้วอยู่
จ๋ายายจ๋าจะไปไหนก็ไปเถอะหนา
อย่ามาคิดร้ายต่อกันเลยต่างคนต่างไป
เราทั้งสองคนก็มีธุระต้องกลับบ้าน

ตาจ๋ายายจ๋านี่เขาเรียกเสือนะ
สมมุติว่าเขาคือมองไม่เห็นหรอก

แต่เรียกเขาในฐานะให้ความเคารพ

เธอก็พยายามเรียกสามีซึ่งอยู่ด้านล่างนะ

บางครั้งก็ตำหนิสามีที่เลือกปีนไผ่ต้นเดียวกับเธอ
เนื่องจากเกรงว่าไผ่มันจะหักโค้นลงมา
และเดี๋ยวจะเป็นอันตรายไปทั้งสองคนนะคะ

เสือตัวนี้เดินผละเข้าป่าไปเลย

ตัดสินใจลงจากกอไผ่และขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน ค่ะ
ปลอดภัยปลอดภัยสรุปปลอดภัยนะคะ